ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องบนท้องถนนอีกเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ

แล้วคนที่ขี่มอเตอร์ไซคันนี้ที่ถูกรถกระบะคันนี้ชนเนี่ย
คือต้องบอกว่าเขารอดตายมาด้วยสติจริงค่ะ
เขาสังเกตเห็นแล้วแหละว่ารถคันนี้เร่งเครื่องมา

ขับไม่อยู่แล้วเขาตัดสินใจกระโดดทิ้งรถเลยค่ะ
แล้วรถกระบะคันนี้ก็ชนรถมอเตอร์ไซค์ของเขาแล้วลากไป
คือกะจะกะจะไปต่อไงครับ
เนี่ยค่ะโดนลากไปไกลเลยคือถ้าไม่ทิ้งรถก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ

มัสด้าสีขาวคันนี้ขับชนมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แล้วคนขับก็พยายามขับหนีแล้วก็เลยลากรถมอเตอร์ไซค์ไปแบบนี้ค่ะ

ถูกตำรวจสพบังบ่อสมุทรปราการจับกลุ่มตัวไว้ได้

เพราะว่าสูงถึงสองร้อยแปดสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี่นี่คนขับคันนี้

ก็ไปชนท้ายรถกระบะอีกคันนึงนะคะแถว
แถวถนนเทพรัฐขาออกมาก่อนด้วย

ไปดูวินมอเตอร์ไซคันนี้หน่อยนะคะคัน
ที่ถูกชนเนี่ยบอกว่าคือเขาบอกเขาขับขับอยู่เขาขี่อยู่เนี่ย
เขาได้ยินเสียงรถกระบะเร่งเครื่องมาด้วยความเร็วเลยก็หันไปมองข้างหลัง
เห็นว่าพุ่งมาทางเขาเลยตัดสินใจวินาทีสุดท้ายทิ้งรถ
กระโดดลงข้างทางเนี่ยค่ะตัวเขาเนี่ยอยู่ข้างทาง
มอเตอร์ไซค์ถูกรถกระบะชนแล้วลากไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละคือ
รอดตายหวุดหวิดเอาอย่างนี้ละกันนะคะตำรวจสภบางบ่อตั้งข้อหาเมาแล้วขับ
ชนแล้วหนีกับคนขับรถกระบะนะคะญาติไม่ยื่นขอประกันตัวด้วย
วันพรุ่งนี้จะนำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดสมุทรปราการต่อไปค่ะ
ทีมข่าวไปคุยกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะคุณสำริดแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นผู้เสียหายค่ะ
บอกว่าตอนนี้ภรรยาของผู้ก่อเหตุได้ติดต่อมาที่เขาขอจ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายก่อน
หกพัน บาทนะคะส่วนที่เหลืออีก แปดพัน บาทจะนัดชำระให้อีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมดูสภาพมอเตอร์ไซค์สิถูกรถกระบะชนแล้วก็ลากไปเมื่อกี้นี้ค่ะ
ครับ อ่า ผู้สื่อข่าวก็ต้องถามหน่อยแหละ นะคะมีของดีอะไรชนหนักขนาดนี้แล้วเขาไม่ได้รับบาดเจ็บเลย
ครับ มีไหม อ๋อมีมี นะคะ คุณสำลิดโชว์ให้ดูนี่ นี่นี่เปิดถุงมาให้ดู
ตะกรุดเบี้ยแก้หลวงปู่จือผ้ายันแล้วก็ชิ้นส่วนผ้าแดงขององค์พระสมุทรเจดีย์ค่ะ
คุณสำริดบอกพกติดตัวไว้ตลอดเวลายึดเหนี่ยวจิตใจ แต่เอาจริงๆนะคะ
คุณสำริทเองก็พูดบอกที่รอดตายมาเนี่ยสติสำคัญที่สุดเลย
ถ้าไม่กระโดดออกมาถูกกระบะทับตายไปแล้ว

เนี่ยครับ อืม โอ้โห ติดตัวตลอดครับเนี่ย
คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ไหมที่มันทำให้เรารอดชีวิต
มันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจมากกว่าครับผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ดวง
แล้วก็การชั่งใจที่เราจะออกจากตรงนั้นมาครับ